มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่ลูกสาวอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
ฆ่าพ่อของตัวเองคือเอามีดฟันไปที่หน้าผาก
ให้พ่อนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาจับตัวลูกสาวที่ก่อเหตุได้แล้ว
ชื่อว่าพลอยนะคะไปเดินอยู่ริมถนนห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปประมาณสองกิโลพอ
จับได้นำตัวไปสอบปากคำพลอยผู้จายังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นี่ค่ะ
แล้วก็ปฏิเสธ ปฏิเสธเหตุการณ์นี้แต่แม่ของพลอยเป็นคนมาให้ข้อมูล
ว่าตัวพลอยเขามีปมในวัยเด็กหลายเรื่องแล้วก็มีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
เนื่องจากว่าเคยเสพยาเสพติดนะคะพลอยก็คือนางสาวบุญยดาค่ะ
อายุยี่สิบเก้าปี ก่อเหตุเอามีดฟันกลางหน้าผากและตัดอวัยวะเพศ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านซอยชุมชนท่าทรายสามเขตหลักศรีแล้วก็หลบหนีไป

ตำรวจสนทุ่งสองห้องจับได้ที่ปากซอยชินเขตหนึ่งทับสามสิบเอ็ด
ตอนที่เดินอยู่ข้างถนนห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโล
ก่อนถูกจับเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลมาว่าพลอยคนนี้
นั่งแท็กซี่สีชมพูไปขอนอนบ้านเพื่อน ขอให้พ่อแม่เพื่อนจ่ายค่าแท็กซี่ให้ ครับ
แต่ถูกปฏิเสธเพราะทุกคนรู้ข่าว เธอก็เลยถูกรวบตัวนะคะ อืม
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุพลอยเอาไปทิ้งถังขยะหน้าร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะไป
นี่นะคะหย่อนเหมือนกับถุงสีขาวใส่ถังขยะแล้วเดินหันหลังไป
การสอบปากคำเนี่ยค่ะตำรวจนำตัวพลอยไปที่สถานีตำรวจ
อยู่ในสภาพที่พูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนกับไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดรอให้มีสติ

ก็เดี๋ยวไปดูช่วงจังหวะที่ตำรวจพยายามจะคุยกับตัวผู้ก่อเหตุนะ

มีปัญหาอยู่เรื่องลูกเรื่องอะไรอีกมากมาย ออกมาจากบ้านกี่โมงบ้านพ่อ ก็เข้าแป๊บเดียวก็ออกเลย อืม เอาแป๊บเดียวออกมาเลยเหรอ แล้วเดินไปทางไหนเดินมาทางไหน เดินมาทางไหน ทางคือ

ไม่ค่ะไม่ได้ยุ่งอะไรไม่ได้อะไรเลย อืมจะมาโทษ
ทำนู่นทำนี่ได้ไง
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของพลอยค่ะ
แม่บอกว่าคือในอดีตเนี่ยพลอยเคยถูกพ่อทำร้ายร่างกาย
ถูกตบเลือดกลบปาก
เคยถูกพ่อคว่างไขควงใส่จนได้รับบาดเจ็บ

ก่อนเกิดเหตุการณ์เนี้ยพลอยเคยเล่าว่าไปขอเงินพ่อเมื่อเดือนที่แล้วอะนะ
พ่อไม่ให้เงินแล้วพ่อทำร้ายร่างกาย
ตอนนั้นน่ะพลอยก็สู้พ่อแต่ว่าเป็นการสู้ที่ไม่มีเหตุรุนแรง
แม่บอกว่าพลอยมีอาการทางจิตทางประสาท
เพราะเสพยาเสพติดต่อเนื่องมานานกว่าห้าปี
แล้วก็ฝังใจจากเรื่องที่ว่าลูกสาวถูกอดีตสามีข่มขืนด้วย
ครับ ที่ผ่านมาเคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเป็นปีนะคะ
ก็กลัวว่าอาการเดิมจะกลับมากำเริบแต่คุณหมอบอกว่า
พลอยเนี่ยยังพอจะมีโอกาสที่สามารถปรับตัวและอยู่กับสังคมภายนอกได้
เพราะพลอยเองก็อายุยังน้อยยังอายุไม่ถึงสามสิบ
เขาก็เลยปล่อยออกมาแต่กลายเป็นว่าพลอยไม่ยอมไปหาหมอตามนัด
และไม่ยอมกินยาตามหมอสั่งค่ะ พอดีตอนนั้นยังไม่ทราบไงคะว่า
เขาเซียนเยอะอยู่ในช่วงที่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน
ยังไม่ได้ถึงขั้นศาลเราก็เลยเหมือนเขาก็สองจิตสองใจ
เหมือนว่าไม่ไว้ใจใครอะไรทั้งหมดเลยเขาก็จะเอาเด็กไป
นี่เราไม่ให้เอาไปเพราะเรารู้แล้วว่าเขาไม่ปกติ
คือดูด้วยสายตาคนเราเคยปกติแล้วเปลี่ยนไป
แต่อันนี้คำว่าไม่ปกติของเราเนี่ยยังไม่ถึงมือแพทย์
เราก็คิดไม่ไว้ใจเขาแล้วเราก็เลยคิดว่าเอออย่าเอาไปอะไรอย่างเงี้
แต่เขาน่ะคือฉุนเฉียวอะไรตั้งนั้นแล้วก็เลยทำร้ายเรา
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับเพื่อนบ้านค่ะนายเจริญโชคเจนชัยอายุห้าสิบหกปี
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตกลับมาจากโรงพยาบาล
เพราะว่าไปล้างแผลที่รถล้มกลับมาบ้านก็นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ
ลูกสาวก็คือพลอยอะค่ะพอเดินทางมาถึงก็ชวนเข้าบ้าน
จากนั้นสิบนาทีพลอยเดินออกมาจากบ้านเลือดเต็มตัวเลยค่ะ
ถือกระเป๋าใบเล็กออกไปไม่พูดไม่จาไม่คุยกับใคร
เพื่อนบ้านก็เห็นผิดสังเกตเลยเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเลือดเต็มบ้านแจ้งตำรวจนะคะ
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ
ไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันด้วยเพราะบังเอิญจังหวะนั้นน่ะ

ลูกสาวเขาออกจากบ้านมามีรอยเลือดรอยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คุณพ่อนะ คนที่เป็นพ่อเนี่ยเขากลัวลูกจะตาย
เขาไม่เคยทำลายลูกมีแต่ลูกแบบมาแบบแบบนักเลงแบบแบบยังหาเรื่องพ่อ
บ่นว่าเรื่องเขาติดยา ว่าลูกติดยา ให้มันไปมันก็ไม่มันมันไม่พอใจ
วันนี้เราได้ไปดูข้างในบ้านนะครับโดยลูกสะพ้ายของผู้ตายนะครับ
เขาชื่อว่านางชมพูนุษย์ทองแสนนะฮะอายุสี่สิบห้าปีนะฮะ
พาคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปดูในบ้านนะครับ
ซึ่งทำความสะอาดไปแล้วนะฮะในวันนี้นะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้มาเยี่ยมนายเกษม
เพราะว่าสามีเธอที่เป็นลูกชายของนายเกษมเนี่ย
เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อมีนาคมนะปีหกสามนี่แหละฮะ
นายเกษมก็คือพ่อสามีเนี่ยก็อยู่บ้านคนเดียวนะ
แต่สามีที่เขาเป็นลูกชายในเกษมเนี่ยเขาคนละแม่กับพลอยนะฮะที่ก่อเหตุ
บอกว่าพอเธอมาถึงหน้าบ้านเมื่อวานนี้พบว่านายเกษมเสียชีวิตแล้ว
คราบเลือดเนี่ยจากที่เห็นเนี่ยเชื่อว่าคงมีการต่อสู้กัน
แต่นายเกษมเป็นแผลจากการรถล้มอยู่นะก็เชื่อว่าคงจะสู้ไม่ไหว
เพราะว่าเจ็บแผลนะครับยืนยันว่าพลอยเนี่ยมาหาพ่อเป็นประจำมาขอเงินนะ
ครั้งไหนไม่ได้เงินก็จะไม่พอใจจนนายเกษมต้องใช้ให้เธอ
โทรเรียกให้พลอยเนี่ยกลับมาเอาเงินเวลาที่พลอยไม่พอใจ
นางชมพูนุษย์อยู่นะครับทุกผู้ชมครับ อยู่อยู่ฮะ
มันก็มีเสียงแปลกเกิดขึ้นในครัวหลังบ้าน
คล้ายกับคนกินข้าวนะแล้วก็ผลักจานข้าวออกไปอะ
พวกเราเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยตกใจฮะ จนนางชมพูนุษย์เขาต้อง แบบบอกให้เรา

ญาตถ่ายทำ อ่า ค่ะ ปั๊มหัวใจปั๊มก็ลากตัวเขาเรียกพ่อพ่อ
เคยเห็นเขาคล้ายว่าสู้กันอยู่พ่อก็จะสู้

เคยเห็นเขา สู้กัน นี่ฮะ
คือกำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มี เห็นไหม จริงเหรอ?
เสียงกึกกึกค่ะเหมือนคนผลักชามข้าวอยู่ข้างในอะ
ในครัวข้างหลังอะ คุณระวีการต้องหยุดสัมภาษณ์แล้วถามเลย
พี่ใครอยู่ข้างหลังคะ ไม่มี
เขาบอกไม่มีใครก็ปกติผู้ตายเขาอยู่คนเดียว

แมวเม้วอะไรมันอาจจะเป็นไปได้หมดอะนะ

คือลูกสาวของผู้ตายไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะครับ
แล้วก็ตรวจเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
พาไปที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ
บรมราชชนนีที่กรมการแพทย์นะฮะ
หรือว่าที่เรารู้จักก็คือโรงพยาบาลธัญรักษ์
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
นี่ฮะช่วงตำรวจคุมตัวนางสาวพลอยไปเนี่ยนะครับ
ตอนที่ไปขึ้นรถก็มีการพูดจาตอบโต้นะครับ
แล้วก็ปฏิเสธออกมาบอกว่าไม่ได้ทำผิด
แล้วเธอก็บอกว่าที่ผ่านมาเธอเคยถูกพ่อเนี่ย
ทำร้ายมาตั้งแต่ยังเล็กนะ
แล้วพอเธอไปมีสามีเธอก็ไปเจอเรื่องเลวร้าย
ก็คือสามีของเธอเนี่ยข่มขืนลูกตัวเอง

พลอยก็มาที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับมาเยี่ยมลูกสาว
แล้วก็ต้องมาทำเรื่องติดต่อรับศพอดีตสามีอีก
มาสองเรื่องเลยวันนี้โดยบอกว่าจะไม่ยื่นประกันตัวลูกสาวนะครับ
เกรงว่าถ้าออกมาเดี๋ยวจะไปก่อเหตุซ้ำเติมอีกนะครับ
เดี๋ยวจะส่งไปรักษาไปบำบัดด้วยที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอเลิกรา
กับอดีตสามีไปนานแล้วลูกสาวนี่ก็ไม่เคยอ่า
ไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้าตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมา
นี่ฮะ ส่วนพ่อเลี้ยงของพลอยนะครับ
ชื่อว่านายทรงธรรมนะฮะอายุห้าสิบเก้าปีบอกว่า
พลอยเขามีอาการแล้วก็ต้องรักษาอาการทางจิต
แล้วก็ติดยาเสพติดจริง โดยเลี้ยงพลอยมาตั้งแต่ยังเด็ก
อ่าเพราะเห็นว่าถูกพ่อแท้เนี่ยทำร้ายร่างกายนะ
ก็เลยรับมาดูแลนะครับเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่า
พลอยเนี่ยกดดันจากที่เคยถูกทำในอดีต แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนี่ย
ก็มีการตัดสินคดีที่อดีตสามีของพลอยเคยก่อเหตุข่มขืนลูกสาวตัวเอง
ก็อาจจะเครียดเรื่องคดีนะ ส่วนเพื่อนของพลอยนะครับ
เป็นเพื่อนสนิทนะครับบอกว่าสนิทกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
เล่าว่าพลอยนะไม่ได้เสพยาเสพติดนะ
หยุดยาเลิกยาไปแล้วตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบัน
แต่ช่วงหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ มันมีพฤติกรรมเกิดขึ้นกับพลอย
ก็คือพูดแล้วก็เหม่อลอย จนสามมิถุนายน
ก็ไปเห็นพลอยเนี่ยไปเดินเร่ร่อนอยู่แถวดอนเมือง
ตอนนั้นก็ไปเจอก็พามาส่งตำรวจที่สอนอทุ่งสองห้อง
เพื่อให้ตำรวจช่วยพาตัวไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนั้นก็ไม่สามารถส่งให้ได้
เพราะว่าเพื่อนไม่ใช่ผู้ปกครอง
ก็ต้องให้พ่อแม่เขามาจัดการ
วันนั้นพลอยก็บอกกับตำรวจบอกว่า
พ่อกับแม่พ่อเลี้ยงเนี่ย
ข่มขืนลูกของเธออะไรแบบนี้เธอก็พูดลักษณะแบบนี้มาแล้ว
เพื่อนสนิทของพลอยอีกคนนึงก็เชื่อว่าที่พลอยก่อเหตุ
คงมาจากปมฝังใจเรื่องอดีตสามีข่มขืนลูกสาวตัวเองนะฮะ
เพราะตลอดเวลาที่เพื่อนเริ่มรู้สึกว่าพลอย
มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเนี่ยพลอยมักจะพูดถึงเรื่องลูกสาว
ที่ถูกสามีข่มขืนมาก

แล้วคิดซ้ำเรื่องแบบนี้เดิม แล้วก็ยังกลัวว่า
นายเกษมที่เป็นพ่อเนี่ยจะมาเอาลูกของเธอเนี่ยไปเลี้ยง
เธออยากจะดูแลลูกอาจจะมองว่าเธอดูแลไม่ได้แบบนี้
แล้วก็มีใบแจ้งความที่พลอยเคยแจ้งความในเกษมพ่อของตัวเอง
เอาไว้เมื่อยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาโดยแจ้งความ
ว่านายเกษมเอาเด็กไปเลี้ยงดูโดยไม่ชอบทำ
คือก่อนหน้าวันที่สามเนี่ยพวกผมเนี่ยพยายามติดต่อทั้ง
โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วก็สอนอที่นี่ ว่าจะทำยังไง
คือขอความเห็นเราเขาแล้วว่าในเมื่อพลอยมันเป็น
แบบเนี้ยเราจะต้องทำยังไง ทางศรีธัญญาเขาแนะนำว่า
ให้พวกผมเนี่ยมาติดต่อก็คือมาคุยกับทางสอนอทองที่
ว่าให้จับกลุ่มตัวไว้เพราะว่าพลอยเนี่ยเข้าข่ายว่า
ก้าวก่ายบุกลุกแล้วนะถูกไหมครับเพราะว่าไปถึงบ้านผม
เนี่ยไปที่บ้านคนนู้นคนนี้ ต้องการพาพลอยไปรักษาแต่ว่า
พูดวกไปวนมาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไม่กินค่ะเขาไม่กิน
เขาบอกเขาไม่ต้องกินแล้วเขาไม่ต้องไม่ต้องไปรับยาแล้ว

คุณผู้ชมคะมาไล่เรียงชีวิตของพลอยผู้ต้องหานะคะ
ตามข้อมูลจากแม่และจากเพื่อนนะคะ คือแม่ของพลอย
มีสามีใหม่ตอนพลอยอายุเจ็ดขวบพลอยอยู่กับแม่จนเรียน
มหนึ่งพ่อขอให้ไปอยู่ด้วยแล้วก็มีข้อมูลว่า
ถูกพ่อทำร้าย พอเรียนมสามพลอยมีสามีและมีลูก
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบพลอยอาการปกติ มาเจอกับเพื่อนในงานบวช
ก็มาพร้อมกับสามีและลูก แต่ปีถัดมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามีพลอย
ก่อเหตุข่มขืนลูกสาวคนโตอายุสิบขวบและในปีเดียวกัน
สามีของพลอยถูกดำเนินคดีค่ะส่วนพลอยเข้ารับการรักษา
อาการทางจิตทางประสาทที่โรงพยาบาลศรีธัญญา แล้วก็ออกมากลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
พลอยมาบอกเพื่อนว่าหายแล้ว เดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เพื่อนก็เจอพลอยในงานเลี้ยงรุ่นแต่พลอยเริ่มมีอาการพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วส่วนใหญ่จะพูดถึงปมก็คือลูกสาวถูกข่มขืนโดยสามีของพลอยเอง
แล้วเธอก็มีอาการหนักขึ้นเรื่อยจนเนี่ยมาก่อเหตุฆ่าพ่อตัวเอง
พันตำรวจโทสุรินทร์ผู้ฤทธิ์รองผู้กำกับสนทุ่งสองห้องบอกว่า
ฝ่ายสืบสวนได้ติดตามตัวพลอยจนเจอว่าไปหาเพื่อนนั่งรถแท็กซี่ออกไป
ก็กระจายกำลังกันอยู่หลายจุดนะคะไปคอยเฝ้าดู
ตะโกนอยู่ในห้องควบคุมตัวตลอดนะคะบอกถูกใส่ร้ายถูกใส่ร้าย
พอตำรวจพยายามจะถามข้อมูลสอบปากคำเนี่ยนะ
เธอก็ถามตำรวจกลับว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเธอสักทีอึดอัด
ก็พยายามพูดในลักษณะแบบนี้
คือพลอยมาที่โรงพักนี้อยู่บ่อยนะคะ
ไปแจ้งความเกี่ยวกับคดีของลูก
การไปแต่ละครั้งก็จะเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างให้ไปส่ง
แต่ปัญหาก็คือพลอยมีอาการแปลก
คือบางทีไม่จ่ายเงินบ้างอะไรบ้าง
เจ้าหน้าที่ต้องจ่ายเงินค่ารถแทนก็มี
หลายครั้งที่มีอาการลักษณะแบบนี้ค่ะ

ถ้าฟังจากประวัติชีวิตของเธอถามว่า

น่าสงสารไหมก็น่าสงสารน่าเห็นใจ